ทุกผู้ชมครับเมื่อวานนี้มีเหตุการณ์ที่เป็นคลิปดังเกิดขึ้น

หนึ่งก็คือเรื่องของการชนแล้วหนี
สองก็คือบังเอิญคนที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็เป็นผู้ที่ขับรถ
แล้วไปชนจักรยานยนต์จนเด็กหนุ่มเขาล้มลงระบาดเจ็บ
แล้วหนีแต่ก็ที่สุดแล้วก็กลับมาเนี่ย

เป็นคนที่หลายคนรู้จักกันดีเลย
อดีตสสอดีตรัฐมนตรีคุณทวีไกรคุป

สสรัชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐ
ทั้งหมดที่ออกมาเนี่ยมันถูกตัดต่อ โอ้โหมีอารมณ์เดือดดาล
เลยอะถูกตัดต่อเพื่อทำให้เขาเนี่ยถูกมองแบบเข้าใจผิด

มีภาพตั้งแต่ตอนที่วนกลับมาแล้วก็พยายามจะไปตำรวจก็เดินตามเนี่ย
ที่เห็นไกลลิบขาวน่ะคือรถของคุณทวี

คือความจริงที่เขาแชร์กันเนี่ยมันมีหลายช่วงหลายตอนหลายมุม

นะครับ โอ้ยน้ำไม่ดูเลย อุ้ยได้ไงเนี่ย

มันเกินไปแล้วมันเกินไปแล้วต้องชนเรือเขาดีไม่ชนดีไม่

ไว้ อังขวาง เฮ้ยหนีได้ไงอะ
บอยบอยบอยบอยไม่ต้องบอยไม่ต้อง

เดี๋ยวรอต้องรอร้อยเวรครับ เดี๋ยวรอร้อยเวรก่อนรอร้อยเวรก่อนครับ รอร้อยเวรก่อนนะ เพราะว่ามันมีผู้เสียหายครับมันมีมันมีผู้เสียหาย ใช่ ทำไมไม่เรียกกับน้องอะ

ไม่ผมตามไป
เอาหินเลยอะ
เนี่ย สดๆมันได้หาย
เอาไงอะ นี่คนเจ็บอยู่นี่คนเจ็บอยู่นี่ พี่คนเจ็บ รู้เรื่อง คนเจ็บอยู่นี่
ผมไม่รู้ว่าเขาเมาหรืออะไรยังไงนะนี่เตรียมตัวจะหนีนี่เบนซ์เบนซ์
นี่ทะเบียน หกกว.
เป็นคลิปเหตุการณ์เมื่อวานนะครับทุกผู้ชมครับที่แยกสะพานข้ามคลองชลประธาน
ถนนสายโรงพยาบาลโพธารามบ้านคล้องในเขตเทศบาลเมืองโพธาราม
ที่ราชบุรี คลิปเนี้ยที่เมื่อวานนี้เขาแชร์แชร์แชร์กันเนี่ย
คือเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ต้นทางเนี่ยมันจะยาวมากน้อยขนาดไหน
แต่ที่ไทยรัฐทีวีเราได้อยู่แล้วก็เราเพลย์ให้ท่านผู้ชมชมเนี่ย
ประมาณหนึ่งนาทียี่สิบวินาที ค่ะ
ถามว่ามันมีลักษณะของการตัดต่อไหม
มันก็มีคลิปตัดเป็นช่วงอะนะแต่เราก็ไม่รู้ว่า
จริงแล้วในแต่ละช่วงแต่ละช่วงมันเป็นยังไง

วันนี้มีคนรู้จักคุณทวีไกรคุบคนหนึ่ง
ที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่เนี่ยคุณอาชพร
เขาให้เราดูคลิปเต็มเต็ม เขามีคลิปเต็มเหรอคะ?
เขาบอกว่าเขาถ่ายเอาไว้แล้วเขาได้หลักฐานในคลิปในจุดต่างมาเนี่ย
เป็นคลิปตั้งแต่คุณทวีขับรถมาเลยนะ
จนเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วก็กลับมาแล้วก็มีคนเนี่ย
มีตำรวจมีชาวบ้านไปตามเนี่ย เพื่อให้หยุดรถเนี่ย
แต่เขาบอกว่าเล่าให้ฟังได้ให้ดูเล่าให้ฟัง

อ้าวแล้วอย่างนี้คนดูของเราจะได้ดูไหมคุณพ่อ
ถ้าเรื่องนี้ยังไม่จบยังไม่จบอีกนะ
เดี๋ยวจะเอาคลิปมาเผยแพร่ให้ดูว่าความจริงมันเป็นยังไง
เดี๋ยวท่านผู้ชมรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราทำเป็นกราฟิกให้ดูก็ได้
มีกราฟิกให้ดูนะ ทำเป็นกราฟิกให้ดู
แต่เอาตรงนี้ก่อน คลิปนี้พอเผยแพร่ออกมานะครับ
ก็คือผู้ที่ประสบเหตุแล้วชาวบ้านที่ไปเจอ
บอกว่ารถเบ้นคันนี้นะฮะรถเบ้นคันที่คุณทวีไกรคุบ
วัยแปดสิบปีบิดาของนางสาวปรินาไกรคุบขับมาเนี่ย
ไปชนเด็กหนุ่มที่ขี่จักรยานยนต์จนล้มคว่ำลงแล้วก็บาดเจ็บ
หนุ่มคนนี้อายุสิบหกปีนะครับแล้วไม่ยอมหยุดช่วยเหลือ
ขับรถหนีไปจนต้องไปตามก่อนจะวนรถกลับมานะครับ
แล้วก็ยังมีการจะขับออกไปอีกจนต้องไปเดินตามกัน
แล้วมีตำรวจมาตามค่ะนะฮะวันนี้คุณทวีไกรคุบ
ออกมาแถลงชี้แจงถึงเรื่องที่เกิดขึ้นครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวท่านลองฟังกันแล้วกันนะ คุณทวีเนี่ยออกมาแถลงยืนยันว่า
ไม่ได้หนีนะฮะเดี๋ยวคุณทวีว่ายังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ
แต่ว่าดูตรงนี้ก่อนนะครับ ตอนที่คุณทวีจะแถลงเนี่ยนะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีที่ลงไปทำข่าวไปเห็นภาพ
หลักฐานคลิปเหตุการณ์แบบยาวทั้งหมดเลยอย่างที่บอกเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ
เรากราฟิก เราใช้กราฟิกจำลองเหตุการณ์ก็แล้วกัน
เป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ ผู้ที่เขาให้เราดูคลิปนะ
แล้วก็เขาก็เล่าให้ฟังด้วยนะครับบอกว่ารถของนายทวี ในวันเกิดเหตุนะครับ
เมื่อวานนี้ขับมาตามถนนเรียบคลองชลประธานมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นสี่แยก
แต่ตอนนั้น รถ ไม่ได้หยุดหรือว่าชะลอรถนะครับ
ขับข้ามแยกไป อ่า เอ๊ะเรามีกราฟิกไหม อ่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งก็แล้วกัน
งั้นเดี๋ยวฟังคุณทวีก่อนกราฟิกเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ
ฟังคุณทวีก่อนนะวันนี้คุณทวีไกรคุปเนี่ยฮะที่ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนเกิดเหตุขับรถออกมาจากบ้าน เพื่อจะไปซื้อหนังสือพิมพ์ ค่ะ
มาถึงจุดเกิดเหตุเป็นสี่แยก

มองซ้ายขวาแล้ว อ่า แล้วก็ชะลอดูแล้วเห็นว่าไม่มีรถ อืม ค่ะ
จึงตัดสินใจขับรถข้ามไปแต่อยู่อยู่มีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งขี่มา
มาถึงช่วงข้างหน้ารถเบนท์ของเขา รถเขาก็เลยไปเฉียวที่ท้ายรถจักรยานยนต์
จักรยานยนต์เสียหลักแล้วก็ล้มลงนะครับ
แล้วก็เจ็บกระเด็นไปพร้อมกับรถประมาณสิบห้าเมตร นายทวีบอกว่า
เนื่องจากบริเวณนั้นเป็นทางแยกทำให้ไม่กล้าจอดรถลงไปดูคนเจ็บ
เขาไม่ได้หนี มันเป็นทางแยกก็เลยไม่กล้าจอดรถลงไปดูคนเจ็บ ไม่ได้หนี
เกรงว่าเดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนค่ะแล้วก็มองไปแล้ว
เห็นว่าคนเจ็บไม่เป็นอะไรมาก จึงตัดสินใจขับรถไปข้างหน้า
เพื่อจะกลับรถมาดูคนเจ็บอืมอ่าคือที่ขับไปข้างหน้าเนี่ย
เพื่อจะไปหาจุดกลับรถแล้วเดี๋ยวจะวนมาดูคนเจ็บ
พอกลับรถมาถึงก็มาถามคนเจ็บว่าเป็นอะไรมากไหม ค่ะ
พยายามจะพาไปโรงพยาบาลแต่เด็กที่บาดเจ็บอ้างว่า
จะขอรอแม่ก่อน แล้วก็เห็นว่ามีเจ้าหน้าที่กู้ภัยมา
กำลังทำแผลให้เด็กโดยพบว่าผ้าพันแผลกับอุปกรณ์ไม่สะอาด
ก็เลยพยายามจะพาเด็กไปโรงพยาบาลด้วยตัวเอง
เพราะว่ากลัวว่าเด็กจะติดเชื้อจากอุปกรณ์ประถมพยาบาลของกู้ภัย
แต่เด็กก็ยังไม่ไป ตัวเองก็เลยขึ้นมานั่งรอในรถ ค่ะ อืม
คุณทวีบอกก็เลยขึ้นมานั่งรอในรถ แล้วเห็นว่ามีรถคันหนึ่งขับออกไป
ก็เลยขับรถตามเพราะคิดว่าเด็กคนเจ็บเนี่ย
อยู่ในรถคันนั้น พอรถคันนั้น ขับออกไปแล้วตัวเองขับรถตามไป
รถก็ยังไม่ยอมไปก็เลยบีบแตร่ไล่ เพื่อที่จะให้รีบไปโรงพยาบาล
จนมาทราบตอนหลังว่าคนเจ็บไม่ได้อยู่ในรถ อืม
จากนั้นตำรวจก็มาถึง ก็มา สอบถามหาร้านซ่อมจักรยานยนต์ที่อยู่ใกล้
เพื่อจะเอารถไปซ่อมเพราะฉะนั้นยืนยันว่าไม่ได้หนี
แล้วตอนนี้ไปดูแลอย่างดีแล้วค่าซ่อมรถก็จ่ายไปให้ สามพันเก้าร้อย บาท
ค่าทำขวัญให้กับเด็กแล้วก็ถูกตำรวจปรับห้าร้อยบาท
ข้อหาขับรถประมาทนะฮะ ทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
พ่อของเด็กก็คุยกันแล้ว ยังถามพ่อของเด็กว่าจะเรียกค่าเสียหายเท่าไหร่
เขาบอกว่าแล้วแต่จะให้ไม่เรียกร้องก็เลยให้ไปหนึ่งหมื่นบาท
เขาก็พอใจเพราะฉะนั้นที่มีคนมาต่อว่า ว่าตนเนี่ยชนแล้วหนีนี่
บอกขอบอกว่าตามภาพถ่ายนั้นไม่ได้ชนแล้วหนีเลยนะฮะ
อ่า ส่วนที่ จะเห็นว่าพยายามไปคุยอย่างอันเนี้ย
คือคุณทวีพยายามไปไปคุยบอกว่าให้ลบคลิปได้ไหม อ่า แล้วก็
ไปคุยกับคนที่ถ่ายภาพเนี่ยก็เพราะว่าตัวเองเนี่ยต้องระวังตัว
เกรงว่าจะมีคนมาถ่ายคลิปถ่ายภาพแล้วเอาไปทำให้คนไม่หวังดีมาปองร้าย
คือมันมีประเด็นเรื่องที่เขาไปเหมือนกับด่าทอคนที่ยืนถ่ายคลิปอยู่
แล้วก็บอกว่าลบคลิปได้ไหมเขาบอกว่าเขาก็ต้องระวังตัว
เพราะว่าถ่ายภาพเข้าไปเนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นผู้ที่ไม่หวังดีมาปองร้ายหรือเปล่า
ที่สำคัญก็คือพอคลิปหลุดมาทางโซเชียลเนี่ย คุณทวีบอกว่ามันคือการตัดต่อแสนเปอร์เซ็นต์
นี่นี่มากกว่าร้อยอีกนะ บอกว่าเป็นการตัดต่อแสนเปอร์เซ็นต์
และถ้าเขาเป็นคนอย่างคลิปตัดต่อจริงนะที่ว่าชนแล้วหนีเนี่ย อ่า
คงซุกแผ่นดินคงอยู่ไม่ได้คงจะหนีไปอยู่ต่างประเทศแล้วนะ

ผมก็ไปถามน้องว่า เป็นไรบ้างไหม ผมผิดเองนะ ผมรับผิดชอบทั้งหมด
ให้เขารู้ว่าผมผิดเอง มันกลายเป็นใช้โซเชียลเนี่ยทำลายชื่อเสียงบุคคลกัน
ตัดต่อภาพ ภาพผมตามตำรวจ ตำรวจตามรถผมไปผมตามรถตำรวจไป
เพื่อจะพาอาจารย์เอาไอ้ภาพเนี่ย แล้วลงบอกว่า ตำรวจสกัดรถผมหนี
ผมถ้าเป็นจริงอย่างนี้นะ ผมอยู่เมืองไทยหรอก ผมซุกแผ่นดินไปดีกว่า
เพราะฉะนั้นที่ฟังจากคุณทวีนะครับหนึ่งก็
คือไม่ได้หนี ไม่ได้หนี
ตอนมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยพยายามชะลอรถแล้วดูแล้ว

เพราะเกรงว่าถ้าหยุดเลยจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนค่ะนะ
แล้วพอมาถึงเนี่ยเกิดความเข้าใจผิดเกิดขึ้น
ตอนที่กำลังจะพาเด็กไปโรงพยาบาล
คิดว่าเด็กเนี่ยขึ้นไปกับรถคันหนึ่ง

ขับออกไปแล้วจะพาเด็กไปก็เลยพยายามขับตาม อ่า

อันนี้คือมาตามเกี่ยวกับเรื่องของ

การซ่อมรถก็ไปเคลียร์เรียบร้อยจ่ายเรียบร้อย

คุณผู้ชมถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ให้ภาพนั้น

กราฟิกให้คุณผู้ชมดูว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากคลิปภาพนั้น
มันเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลย
คือมันเริ่มจากตรงทางแยกก่อนที่คุณทวีบอกว่าชะลอแล้วหยุดแล้ว

เขาบอกว่ารถของคุณทวีขับมาตามถนนเรียบคลองชลประธาน

ก็เลยทำให้เฉียวชนท้ายรถจักรยานยนต์

ก็ขับมาตรงไปเรื่อย

น้องปะกิจเนี่ยเขาก็ขี่มาแล้ว
เจอกันจากกราฟิกที่เราทำเนี่ยมันไม่ได้มีการชะลอหรือว่าหยุดรถ ตามตามที่เราเห็นจากในคลิปที่มีคนเขาให้ดู ใช่
แต่ว่าแท้จริงยังไงก็ต้องให้ตำรวจเข้าไปดูกันอีกทีนะ
คนที่เขาได้ภาพมาเขาจะเปิดเผยไม่เปิดเผย

หลังจากที่เกิดเหตุชนแล้วเนี่ยนะ
แล้วก็ค่อยวนรถกลับมา
เลี้ยวขวาตรงแยกที่เกิดเหตุอีกครั้ง
ที่จุดที่คนขี่มอเตอร์ไซค์เสื้อสีเขียวที่เราทำกราฟิกให้ดูเนี่ยนะคะ

นี่คือภาพเหตุการณ์ที่เราเห็นจากคลิปแล้วก็เลยทำออกมาเป็นกราฟิกให้ดู
หลังจากนั้นก็เป็นคลิปที่คุณผู้ชมได้เห็นที่เขาปล่อยออกมาตามโลกออนไลน์อะ
คลิปที่เดินมาคุยกับ คนที่ถ่ายคลิปว่าจะให้ลบ
คลิปเนี่ยไปกลับรถแล้วก็ไปชนกับประตูรั้ว
จนหน้าด้านซ้ายก็ถลอกไปเหมือนกันนะรถคุณทวี
แล้วก็ค่อยไปวนกลับรถมาอีกรอบหนึ่ง
ส่วนไอ้ที่ว่าจะต้องไปถึงหนึ่งกิโลไปหาจุดกลับรถ
ตามข้อเท็จจริงแล้วที่กลับรถมันใกล้มันไกลอะไรยังไง
ต้องมีคนไปตามแล้วถึงจะกลับมาหรือเปล่า
เราก็ดูคลิปที่ที่เขาเผยแพร่กันไปก่อนกันแล้วกัน

ใช่เราเห็นทั้งไม่ได้เห็นทั้งหมดจริงว่าตกลงแล้วเนี่ย

คนที่รู้ดีที่สุดก็คือคุณทวีนั่นแหละนะฮะ
คุณทวียังบอกว่าจะไปกองบังคับการกองปราบรามนะครับท่านผู้ชมครับ
เพื่อแจ้งความกับคนที่เป็นต้นเหตุ
เป็นต้นทางของการเอาคลิปตัดต่อมาเผยแพร่
ผ่านทางสื่อออนไลน์โซเชียลมีเดียต่าง

แม้ว่าจะมีการทำให้ เขาเสียหายมากก็ตาม
เอาเวลาบอกว่าคือต้องไม่งั้นต้องเสียเวลาไปดูคลิปเยอะ
อะไรอย่างเงี้ยเอาเวลาไปดูเรื่องอื่นดีกว่า

แต่ก็มีคนดูคลิปให้อยู่แล้วแหละ
เพราะว่าลูกสาวก็คือนางสาวปรินาเนี่ย
คุณทวีบอกว่าจบเอกไอทีมาจากเมืองนอก

อยู่อยู่รถเบนท์ของนายทวีก็พุ่งออกมาในระยะกระชั้นชิด
เฉียวชนรถเขาจนตัวเขาเนี่ยกระเด็นเลย
พอลุกขึ้นมาได้รถคันนั้นก็ขับออกไปโดยไม่ได้ลงมาดูแลหรือว่าพูดคุยกัน
จนกระทั่งพลเมืองดีที่อยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุเขาออกมาช่วยถ่ายคลิปให้
พอตำรวจมาถึงคนขับรถเบ้นคันนั้นค่อยวนกลับมาดูแลเขา
สำหรับอาการบาดเจ็บเขาบาดเจ็บที่แขนแล้วก็ที่ขา
เขาต้องมาล้างแผลที่โรงพยาบาลโพธารามทุกวันจนกว่าจะหายค่ะ
แล้วก็ซ่อมรถจักรยานยนต์ให้พ่อกับแม่เขาก็เลยไม่ได้แจ้งความอะไร
เขาจะไปกลับรถอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะหนีหรือว่าเขาจะไปกลับรถอะไร
ผมไม่รู้ว่าเขาจะหนีหรือเขาจะจอดดูอะไรผมไม่รู้เลย
คำที่เขาอ้างว่าเขาขับไปแล้วเขาจะวนรถกลับมามันมันมันใช่ไหมมันมันคิดว่ามัน
ผมก็ไม่รู้เพราะผมได้พี่พลเมืองดี ตามให้ แล้วผมก็เลยเห็นเขาวนกลับมา
ถ้าไม่มีพี่พลเมืองดี ผมก็น่าจะเจ็บตัวฟรี ขอบคุณพวกพี่ที่ว่าคอยช่วย
ขณะที่ แม่ของนายประกิจคุณแม่แม่ของน้องคนนี้นะคะ
ประคองสุขประเสริฐก็บอกเหมือนกันว่าตอนที่รู้ว่าลูกถูกรถเฉียวชนนะ
ตกใจมากอะก็รีบไปที่เกิดเหตุเลยพอไปถึงที่เกิดเหตุตกใจกว่าเดิมอีก
กันอะเนาะ เออก็เลยเดินเข้าไปหาคุณทวีแล้วก็ถามว่าเออจะเอายังไงกับเหตุการณ์นี้ นายทวีก็ ครับ
บอกสั้นว่าก็ไม่ยังไงก็ให้ตำรวจเขาจัดการไป
เขาไม่รู้อะ แม่ก็ไม่รู้อะ ก็ไม่รู้อะ เขาพูดประมาณนั้นไงว่า
รู้ว่าเขาชนก็คือก็น่าจะลงมาดูหน่อย

อยากให้มันจบไง ให้มันจบไปเถอะ

ที่น้องเขาถูกชนแล้วก็จักรยานยนต์ล้มไปเนี่ยนะครับ
มีอยู่สองคนที่เราไปเจอนะครับท่านผู้ชมครับ

ไปถึงเห็นคนเจ็บก็ช่วยประถมพยาบาลคนเจ็บ

นายทวีไกรคุบเฉียวชนแล้วก็หลบหนี

เพราะเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล

นะครับ ดูนะครับ ผมถ่ายแค่ รถแล้วก็คนเจ็บนะครับ นี่ครับ อืม อ่าดูครับดูครับ ให้ดูเลยครับ อ่าครับ ผมบริสุทธิ์ใจครับ ผมผมไม่ได้ถ่ายท่านเลย ผมรู้ท่านเป็นใคร ผมรู้ ผมรู้ท่านทวีครับ ผมรู้ ไหนไหนก็คุณกำลังจะถ่ายผม พอดีอะ เดี๋ยวดูดิ ไม่เป็นไรหรอก คุณจะมาถ่ายผมผมเห็น เข้าพอดีเข้า

กู้ภัยเขาบอกเขาก็ต้องบันทึกเหตุการณ์

ส่วนนายทวีนะครับตอนนั้นก็พยายามขับรถออกไป

นะครับซึ่งกู้ภัยที่เข้ามาช่วยเหลือคนเจ็บบอกว่าก็ไม่รู้ว่านายทวีจะขับรถไปไหน
ตอนที่จะขับไปเนี่ยเกือบจะชนรถกู้ภัยด้วย อืม
ส่วนกรณีที่นายทวีอ้างว่ามีทางกู้ภัยถ่ายคลิปแล้วเอาไปตัดต่อ
เหตุการณ์เพราะไม่พอใจเกี่ยวกับเรื่องที่เนี่ยไปถูกห้ามถูกต่อว่าเนี่ย
อันนี้ยืนยันว่าไม่เป็นความจริง แล้วที่นายทวีแถลงข่าวบอกว่า
พอมาถึงเห็นกู้ภัยมาเห็นอุปกรณ์ปฐมพยาบาลของกู้ภัยสกปรก
จะให้เด็กเนี่ยไปกับเขา บอกว่าอุปกรณ์ไม่ได้มาตรฐาน
นี่ก็ไม่เป็นความจริงค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กู้ภัยที่เข้าไปช่วยเหลือคนเจ็บบอกว่าเนี่ยเหตุการณ์ในวันนี้ที่
นายทวีต้องมานั่งแถลงข่าวว่าตัดต่อจริงไม่จริงอะไรยังไงเนี่ย
มันจะไม่เกิดเลยหากวันที่เกิดอุบัติเหตุตอนนั้น
นายทวีหยุดรถแล้วลงมาดูคนเจ็บ ค่ะ
เลี้ยวกลับรถแล้วมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งอะครับ
พี่ที่เป็นกู้ภัยเหมือนกันนะครับยืนอยู่ด้านหน้าด้านหน้าประตูรั้ว
แล้วก็จะเป็นประตูรั้วแล้วผมก็จะเดิน หลังประตูรั้ว
ก็คือเป็นสามสามท่อนนะครับ แล้วเขาก็ขับรถเลี้ยวเลยครับ
ไม่สนใจใครก็คือเกือบจะชนผู้หญิงที่พี่ที่เป็นอาสา
แล้วก็ชนประตูไปแล้วนะครับแล้วก็เกือบจะชนผม
พอดีกระโดดหลบทันครับ เขาเนี่ยก็คือขับตามรถกู้ภัยคันหนึ่งสีแดง
เพราะว่าน้องอะเขาบอกว่าน้องอะตัวน้องคนเจ็บเนี่ย
อยู่ในรถเขาเลยจะขับตามไปที่โรงพยาบาลพยาบาล อ๋อไม่ใช่ครับ
เพราะว่าคนเจ็บยังเดินอยู่ข้างถนนอยู่เลยครับ นี่ฮะกูภัยบอกว่ามันจะไม่เกิด
วันนี้เลยว่าต้องมานั่งเถียงกันว่าจริงไม่จริงตัดต่อไม่ตัดต่อ ค่ะ

แล้วก็ลงมานะฮะส่วนพนักงานสอบสวนสพโพธารามนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์นี้คดีนี้ไม่มีการแจ้งความนะครับ
ค่ารักษาพยาบาลค่าซ่อมรถเรียบร้อยแล้ว

ส่วนตัวนายทวีเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ปรับไปห้าร้อยบาทนะครับ
ตามข้อหาขับรถโดยประมาทจนเป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ
นี่นะฮะ ค่ะ คุณผู้ชมดูตัวเลขกันหน่อยดีไหมคะ
ตัวเลขที่นี้เนี่ยคือต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้รู้สึกคุณทวีงานเข้าเยอะนะ
พระศุกร์เข้าพระเสาแทรกยังไงบอกไม่ถูกเนอะ
ไหนจะเรื่องเก่าเรื่องอะไรเป็นดราม่าเยอะแยะไปหมดเลย
หรือว่ารถที่คุณทวีขับในเลขทะเบียนไม่ถูกฉลกอะไรยังไงหรือเปล่า
อืมทีมข่าวเราก็เลยอ่าไหนไหนก็ไหนไหน
สนองศรัทธากันหน่อยค่ะเอาทะเบียนรถคุณทวีอะ
คันเกิดเหตุไปเช็คดวงให้เลยอ๋อเหรอเอาตั้งแต่ตัวเลข
อักษรทุกตัวไปเช็คเลยนะคะเขาบอกว่าเป็นการเช็คตามเว็บออนไลน์เนี่ย
เขาบอกว่าผลรวมของเลขคู่หน้าเนี่ยคือห้าคือสองกับสามใช่ไหม
ผลรวมทางเลขศาสตร์ก็คือห้าเหมือนกัน
ซึ่งเขาบอกว่าเป็นเลขระดับสูงมีความเป็นมงคลเลขห้าเป็นมงคลนะ
ส่วนคู่หลังแปดกับสี่รวมกันได้สิบสองผลรวมทางเลขศาสตร์ก็คือเอาหนึ่งบวกสองอีกทีนึงเท่ากับสาม
ผลรวมทางเลขศาสตร์ของทั้งตัวอักษรและตัวเลขก็คือทั้งแผ่นป้ายทะเบียนเลยอะ
ได้ออกมาคือสามศูนย์ครับ
อ้าวฟังกันหน่อยค่ะเขาบอกว่ายังไงเลขทะเบียนนี้
ควรระวังเรื่องอุบัติเหตุเป็นอย่างมากชีวิตชอบความตื่นเต้นทำอะไรไม่คิดหน้าคิดหลัง
เน้นง่ายไว้ก่อนสุขภาพแข็งแรงมากแต่อยู่ดีๆก็เจ็บป่วยแบบกระทันหัน
หรือเกิดอุบัติเหตุแบบไม่ทันรู้ตัวเช่นหกล้มรถชน
อันนี้คือรถที่คุณทวีขับเลขเป็นมงคลเป็นเลขสูงแต่ดูแล้วก็ดูไม่ถูกฉลกเนอะ
ก็ มันก็เป็นไปได้หมดนะฮะคือเลขทะเบียนไหนมันก็ต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุทั้งนั้น
ถูกคือถ้าคุณอยู่บนท้องถนนคุณนั่งอยู่หลังพวงมาลัยแล้วก็ต้องระมัดระวังตลอดนะคะ
อย่างที่บอกว่าคือช่วงนี้มันมีประเด็นเยอะตั้งแต่ดราม่าใช่ไหมที่ว่าไปแย่งไมค์ในงานแถลงข่าวของกรมป่าไม้ที่กำลังแถลงความคืบหน้า
อะเผื่อเผื่อคุณผู้ชมจำไม่ได้ เนี่ยในจังหวะเนี้ยจังหวะเนี้ย เออก็คือสองธันวาคมที่ผ่านมาใช่ไหมคะ ครับ อืม
แสนซึ่งอธิบดีก็กำลังถือไมค์และกำลังอธิบายอยู่

คือตอนนั้นคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าเนี่ยคือไปฟังเขาแถลงข่าวแล้วแล้วไปแย่งไมค์เขาได้ยังไง
แย่งไมค์เขาแบบเนี้ย เขาชี้แจงชัดเจนในรายการของ แต่คุณทวีก็ชี้แจงแล้วนี่
คุณจอมขวัญลาเพชรในการถามตรงทางไทยรัฐทีวีนี่แหละ
บอกเลยบอกว่าไม่ได้แย่งท่านยื่นให้ผม

อันนั้นจะเป็นเอกสารอีกอีกอีกประเภทหนึ่งแต่ว่าข้อเท็จจริงคือแนวเขต
และผมจะถามต่อนะครับว่า เอาแหละ จากที่ผมเห็นในพื้นที่สีเหลืองตามสเกลอันนี้นะครับ
จังหวะนี้ค่ะจังหวะนี้ค่ะจังหวะนี้จังหวะนี้
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเขาท่านส่งให้ผมเอง ผมไม่ได้ฟ้าหรอกเมื่อกี้ดูไปดูใหม่สิเอาไปใหม่ไปใหม่ครับ
ท่านส่งเองผมเอารับมือไป ผมไม่พูดผมไม่พูดด้วยปากเปล่า เดี๋ยวลองย้อนดู
ตอนแรกนะบอกว่าท่านดีครับนะฮะ ผมอยากจะทราบแน่นั่นแหละไหมท่านส่งให้ผม
ท่านส่งให้ผมครับโอ้ยเข้าใจผิดเลย ผมไม่ได้ไฟฟ้าเลย ผมพูดด้วยปากเปล่าไปใน ค่ะค่ะ
เมื่อกี้ผมพูดเปล่าครับ เนี่ยให้ดูกระดาษชิ้นเนี้ย ค่ะ
คลิปที่สองเนี่ยคือบังเอิญมันต่อกันหน่อยแต่ว่าเป็นภาพเดียวกัน
แต่ว่าอีกคลิปนึงเนี่ยที่มีเสียงคุณจอมขวัญด้วย อันนั้นคือคลิปใน
ทวีด้วยเนี่ยมาจากรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญ ที่คุณทวีก็มาบอกว่า ใช่ค่ะ
บังเอิญมาให้สัมภาษณ์เรื่องนี้พอดี อืมเรื่องเกี่ยวกับบุกรุกที่อะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยชี้แจงเรื่องนี้ด้วยซะเลย ก็ไม่เป็นไรฮะเราก็มาย้อนให้ดูหน่อยหนึ่ง
แต่วันนี้เรื่องรถเรื่องอะไรก็ก็ชี้แจงกันไปแล้ว ใช่ค่ะ